นางกวักเป็นการละเล่นของชาวไทยภวรที่สร้างความสนุกสนาน
และเป็นการเสริมกำลังใจให้กับคนในหมู่บ้านด้วยมีการรวมตัวกันในการละเล่น
ดังนั้นพื้นที่การละเล่นจะเป็นพื้นที่ที่เป็นลานกว้างของแต่ละบ้าน
เพื่อให้คนที่มารวมตัวมีพื้นที่ได้ร่วมสนุกด้วยกันจะไม่เล่นนอกพื้นที่ของหมู่บ้าน
เพราะชาวไทยภวรมีความเชื่อว่าจะได้เป็นการละเล่นที่มีผีบรรพบุรุษของชาวไทยพวนมาร่วมอยู่ในการละเล่นด้วย
จึงต้องใช้พื้นที่การจัดเฉพาะในหมู่บ้าน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน